ลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชหน่อยครับ
ไฟไหม้บ้านสองชั้นหลังนี้อย่างรุนแรง
ลูกชายเจ้าของบ้านตื่นมาก็เอาขึ้นไปดับไฟชั้นสอง
ติดอยู่บนนั้นคุณผู้ชมฮะดูสิครับนี่ครับนี่ฮะ
เห็นเงาอยู่ใช่ไหมน่ะ โอ้เขาออกมาไม่ได้
ตรงนั้นมันไฟ คือพยายามขึ้นจะไปดับไฟ
แต่คุณผู้ชมดูไฟสิครับ ติดอยู่ในกองเพลิงนะคะ
นี่เป็นช่วงนาทีระทึกเลยครับเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
เขาจะตัดสินใจยังไงเนี่ยลงไหมลงไม่ลงลงไหม
โอ้โหต้องลง ค่อยนะฮะ โอ้โห แต่กู้ภัยลอยอยู่ข้างล่าง
ใช่ โหนตัวลงมาคือตั้งใจจะขึ้นไปดับไฟ ครับ ออกทางนั้นไม่ได้
โอ้โหนี่ครับลูกชายเจ้าของบ้านไปติดอยู่ชั้นสอง
ก็พยายามเดินวนหาจะหนีจากกองไฟนะครับตัดสินใจปีนลงมาตรงระเบียงหน้าบ้าน
กู้ภัยก็มารับตัวไปได้อย่างปลอดภัยเหตุเกิดกลางดึกที่ผ่านมาครับ
หมู่แปดตะบนไทยบุรีอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
บ้านต้นเพลิงเนี่ยเป็นบ้านสองชั้นนะชั้นล่างเป็นปูนชั้นบนเป็นไม้
ไฟลุกโหมไหม้อย่างรุนแรงโดยเฉพาะชั้นบนเห็นไหมครับ
เพราะว่าเป็นไม้ด้วยเชื้อไฟอย่างดีสิ
หลังเกิดเหตุนะครับกู้ภัยกับนักผจญเพลิงแล้วก็รถดับเพลิงนะครับ
เข้าไปช่วยกันฉีดน้ำดับไฟแล้วก็ตะโกนให้ลูกชายเจ้าของบ้าน
บอกออกมาออกมานะครับช่วยออกมาได้อย่างทุลักทุเล
เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้แต่ว่าไฟก็ไหม้บ้านเสียหาย
โดยเฉพาะชั้นสองนี่ นะครับคือเสียหายหนักมาก
นางราพรโภชนาเจ้าของบ้านเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนอนหลับอยู่ที่สามีเอ่อ
หลับอยู่ที่ชั้นล่างกับสามีนะครับแล้วได้ยินเสียงชาวบ้านตะโกน
ไฟไหม้ไฟไหม้ตกใจตื่นครับตกใจตื่นวิ่งออกมาจากตัวบ้าน
ลูกชายก็วิ่งมาล็อกตัวแม่ไว้ตอนแรกเข้าใจว่าแม่ทะเลาะกับพ่อ
เลยไปล็อกตัวแม่ไว้แต่ที่ไหนได้พอรู้ว่าไฟไหม้บ้าน
ลูกชายตักน้ำใส่ถังครับขึ้นไปดับไฟที่ชั้นสองตักเทตักเท
แต่ไม่ทันคุณผู้ชมฮะต้องปีนระเบียงหนีลงมาครับ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่ายังไงสันนิษฐานว่า

รัดวงจรครับคุณผู้ชมแต่ยังไงก็ตามพิสูจน์หลักฐาน
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ